ต่อกันที่ซุปตาตลอดการขวัญใจของชาวไทยทั่วประเทศ
อย่างพี่เบิร์ดทงชัยแมคอินไตนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่เบิร์ตเนี่ยตอนนี้นะคะ
มารับบทบาทการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์
ให้กับกาแฟดังสัญชาติลาวยี่ห้อหนึ่งนะคะ
แววมาว่าฟันค่าตัวไปกว่าร้อยล้านบาทเลยทีเดียว
จริงหรือเปล่าคะป่าเบิร์ต
สมกับที่เป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของเมืองไทยตลอดการจริงค่ะ

หลังจากห่างหายจากงานโฆษณาไปนาน
ซุปตาคนดังก็ได้รับเลือก
ให้มาทำหน้าที่แบรนด์แอมบัสเดอร์ให้กับดาวคอฟฟี่

โดยมีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
งานนี้ได้รับเกียรติจากผู้บริหารคนเก่ง

มาร่วมพูดคุยพร้อมเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์
เบิร์ดธงชัยแมคอินไตอย่างเป็นทางการ
แคมเปญจากดินสู่ดาวด้วยพลังแห่งความรัก
โดยเบิร์ดทงชัยเผยว่ารู้สึกดีใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้
นอกจากนี้เจ้าตัวก็ได้ปฏิเสธข่าวเมาส์เรื่องค่าตัว
หลังจากมีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าฟันค่าเหนื่อยสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทนั้นว่าไม่เป็นความจริงค่ะ